ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดลบบุรีนะคะ
พี่ชายเอามีดฟันน้องสาวเป็นพี่น้องกันแท้นะ
สาเหตุก็เพราะว่าปลูกผักบุ้งกินที่กันในแม่น้ำหลังบ้าน
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยพี่ชายน้องสาวก็พายเรือกันไปไปดูแลไปเก็บผักบุ้ง
ทะเลาะกันกลางน้ำบอกว่าน้องสาวปลูกผักบุ้งล้ำที่เขาโอ้โห
เอามีดอิโต้ฟันน้องสาวน้องสาวเอามือกันนิ้วขาดเลยนะ
แล้วเขาก็ร่วงตกลงไปในน้ำน้องสาวเสียชีวิตเลย
แล้วพี่ชายกับน้องสาวที่บอกเนี่ยอายุไม่ได้น้อยกันแล้วนะ
พี่ชายเนี่ยเจ็ดสิบสาม น้องสาวเนี่ยหกสิบสาม ทะเลาะกันแค่เรื่องผักบุ้งเนี่ยค่ะ เจ็ดสิบสามแล้วเหรอ โอ้โห
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานค่ะตำรวจสพบ้านหมี่ไปตรวจสอบนะคะ
ที่แม่น้ำบางขามหมู่สองอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรี
เพราะว่ามีคนแจ้งว่ามีคนจมน้ำ อาสาสมัครประดาน้ำชาวบ้านก็ช่วยกันงมหาน้ำเนี่ยลึกสองเมตร
ครึ่งชั่วโมงพบศพค่ะนางบัวงามศรีเจืออายุหกสิบสามปี
สภาพศพก็คือที่กลางหัวมีรอยถูกฟัน คือมีแผลขนาดใหญ่เลยนะคะ
แล้วก็ที่นิ้วชี้มือขวาขาดค่ะ
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้ที่เกิดเหตุก็บอกว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเริ่มจากที่นางบัวงามผู้ตายอะค่ะ
พายเรือลงไปในแม่น้ำบางขามก็อยู่หลังบ้านนี่แหละนะไปดูแลผักไปเก็บผักบุ้งที่ปลูกเอาไว้
พี่ชายแท้ นายบำรุงแสนบางพึ่งอายุเจ็ดสิบสามพายเรือตามไปแล้วก็ไปทะเลาะกันอยู่กลางน้ำอะค่ะ
บำรุงเอามีดอิโต้ฟันหัวนางบัวงามน้องสาว
ตกลงไปในน้ำคือน้องสาวก็เอามือมากันนะคะแล้วก็คงฟันโดนนิ้วด้วยนิ้วขาดนะคะ
แล้วก็กลิ้งตกลงไปในน้ำนายบำรุงพี่ชายพอก่อเหตุเสร็จพายเรือกลับเข้าฝั่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วก็เดินกลับไปที่บ้านนะคะ ไม่ช่วยเดินกลับไปบ้านเฉยเลยอะ เอาไม่ช่วยเขาขึ้นมาเลย อ่า
เจ้าหน้าที่ไปที่บ้านของนายบำรุงนะคะ บ้านก็อยู่ติดกันกับน้องสาวนี่แหละ ครับ
นายบำรุงก็รับสารภาพว่าเอามีดอิโต้ฟันบัวงามน้องสาวจริง
แล้วโอ้โหเจ็ดสิบสามแล้วอะ คือยืนยังแทบไม่ไหว
บอกว่าก็ทะเลาะกันอะก็น้องสาวปลูกผักบุ้งมาล้ำที่เนี่ยดูสิคะ
เราให้คุณระวีการแก้ววิจิตนักข่าวของเราไปสืบหาข้อที่จริงเพิ่มเติมนะคะ
ไปถึงบ้านของพี่น้องคู่นี้ที่จังหวัดลบบุรี
ไปเจอกับนางเหมือนแสงบางพึ่งอายุเจ็ดสิบสองเป็นภรรยาของนายบำรุงคนก่อเหตุนะคะ
เหมือนเนี่ยก็พาทีมข่าวของเราไปดูจุดเกิดเหตุนะ
ก็คือแปลงผักบุ้งหลังบ้านอะนะคะที่อยู่ในแม่น้ำครับ
เหมือนบอกว่าช่วงเกิดเหตุตัวเองก็ซักผ้าอยู่ในบ้าน
ไม่ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันแต่ได้ยินลูกชายของนางบัวงาม ร้องเรียกให้คนช่วย
เหมือนบอกตกใจมากทำอะไรไม่ถูก
กลัวว่าสามีตัวเองจะมาทำร้ายเธอไปด้วยนี่
ก็เลยตัดสินใจวิ่งหนีออกจากบ้านไปหาหมอที่อนามัยใกล้บ้าน
สุดท้ายมารู้อีกทีสามีถูกจับไปที่โรงพัก
เหมือนบอกว่าเสียใจมากที่สามีมาก่อเหตุแบบนี้
แต่ก็ยอมรับว่าสามีเป็นคนอารมณ์ร้อน
เหมือนเลยบอกโอ้โหจากนี้ยังไงล่ะเนี่ย
สามีก็ถูกจับดำเนินคดีตัวเองก็ต้องอยู่คนเดียว
มีภาระตั้งหลายอย่างไปยืมเงินน้องสาวมาสามแสนสร้างบ้านหลังนี้
ลูกก็ทำงานต่างจังหวัดรายได้ก็ไม่ค่อยจะมีไม่ค่อยจะพอค่าใช้จ่ายอะค่ะ
วายฉันก็เรียกว่าอย่าไปทำเขาอย่าไปทำเขา แล้วฉันก็กลัวเนอะฉันก็วิ่งเข้าไปนู่น วิ่งหนีไป แล้วปกติ
อยู่กับคุณลุงอะค่ะคุณลุงเป็นคนโมโหร้าย ใจใจร้ายโมโหร้าย ถ้าอารมณ์ดีดีดีดีจริงๆถ้าร้ายใครจะมา
ว่าเคยทำร้ายคุณป้าหรือทุบตีไหมสมัยก่อนสมัยหนุ่มสาวสมัยก่อนมีเขาหึงเขาเสียใจ
เสียใจมากลูกก็ยังไม่มีอยู่ไม่กิน

นายประทีบศรีเจือทองอายุสี่สิบปีเป็นลูกชายคนเล็กของนางบัวงามที่เสียชีวิตนะครับ
บอกว่าเมื่อมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแล้วก็ต้องทำใจนะฮะ
แต่ที่ยังกังวลก็คือเรื่องของพี่ชายของเขาอายุสี่สิบสามปีนะ
พี่ชายเนี่ยมีคนหนึ่งป่วยเกี่ยวกับเรื่องของสมอง
ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีใครกล้าบอกว่าแม่เนี่ยตายแล้ว
เพราะกลัวว่าจะกระทบกระเทือนกับเรื่องของจิตใจแล้วก็เรื่องของร่างกาย
ส่วนเรื่องความเป็นอยู่จากนี้ไป
หากเป็นไปได้อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือ
เพราะว่าแม่เขาเนี่ยแม้ว่าจะเป็นผู้ที่อายุก็หกสิบสามแล้วนะ
แต่ว่าลูกชายบอกว่าแม่ก็คือเสาหลักของบ้านอะ อ่า
เขาขาดแม่ไปพี่ชายเขาขาดแม่ไปก็ลำบาก
ก่อนที่นายบำรุงจะก่อเหตุในครั้งนี้เคยทำร้ายเพื่อนบ้านมาสองคนแล้วนะครับ
คนแรกบาดเจ็บเพราะถูกฟันอีกคนนึงคนที่สองเนี่ย
ถึงขั้นถูกลอบยิงเสียชีวิตนะ เพราะคนถูกยิงไปเมาอยู่หน้าบ้านนายบำรุงนะ ค่ะ
ก็ยิงออกมาจากในบ้าน โดนเขาเสียชีวิต แต่เรื่องขดงคดีไม่รู้อะไรยังไงแหละ
เอาเป็นว่า เขายังอยู่อะแล้วเขาก็มาก่อเหตุกับน้องสาวเนี่ย
เป็นรายที่สามถึงขั้นเสียชีวิตเหมือนกัน
กินเหล้าไปแล้วก็เมาแล้วก็ด่าเนาะคนเมาเนาะเลยเขาก็รอบยิงเอา
เมืองต้นนะคะตำรวจสพบ้านหมี่ก็นำตัวนายบำรุงไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักนะคะ
แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
ส่วนข้อหาอื่นก็ต้องรอผลการชนะสูตรจากแพทย์ด้วยนะคะ
แต่ดูจากสภาพนายบำรุงอายุเจ็ดสิบสามเดินแทบไม่ไหวนะมีแรงไปทำร้ายคนอื่นถึงเสียชีวิตอย่างเงี้ย
เพื่อนบ้านบอกหลายกรณีแล้วด้วย ครับ เออนั่นน่ะสิ